เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะ
จะพาคุณผู้ชมและทั้งสองท่าน
ไปรู้จักกับน้ำมันเมล็ดชา

ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำมันเมล็ดชานี้นะคะ

ว่าเป็นน้ำมันมะกอกแห่งโลกตะวันออกเลยทีเดียวนะคะ

สุดาสยามบรมราชกุมารี

เราไปติดตามรายงานจากคุณวันทินีศรีเคนค่ะ
วันหนึ่งก็รับสั่งเรื่องชาน้ำมัน

ซึ่งเราไม่รู้จักเนี่ยบ่อชาน้ำมันน้ำมันชา

เราก็เดินทางไปเมืองจีน
เรานึกว่ามันต้นชาทั่วทั่วไปไม้พุ่มอะไร
ก็ไปตามหาเท่าไหร่ก็ ไม่ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องกันนะนะ
คนไทยยังไม่รู้จักตัวน้ำมันเมล็ดชา
แล้วก็จริงแล้วคนคนปัจจุบันเนี่ย
เรายังไม่ค่อยรู้จักการบริโภคน้ำมันที่ถูกต้อง
ก็มีความสับสนอยู่มากมายมากเลยว่าจะกินน้ำมันอะไรดี

น้ำมันเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายหรือเป็นโทษต่อร่างกาย
หลายคนคงสงสัยว่าต้นชานำมาผลิตเป็นน้ำมันได้หรือไม่
โดยทั่วไปจะรู้จักต้นชาพุ่มเตี้ย
ที่นำใบมาชงดื่มเท่านั้น
ชาสองชนิดนี้ต่างกันอย่างไร
อันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตของคนที่เข้ามารู้จักกับ

ว่าทำไมเขาถึงชื่อว่าชา
แต่ว่าเราพยายามที่จะบอกว่าตัวนี้มันทำมาจากเมล็ด
ชาชงดื่มที่เรารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว

ส่วนตัวนี้เขามีชื่อไปทางวิทยาศาสตร์ว่า
นะคะ ลักษณะของต้นเขาเนี่ย

ออกดอกมาหลังจากที่ออกดอกเขาก็จะมีเป็นผล
ในผลเนี่ยจะมีเมล็ดเล็กๆอยู่ข้างใน

บีบออกมาแล้วก็เป็นน้ำมัน
ต้นชาน้ำมันเป็นไม้พุ่มใหญ่
มีความสูงตั้งแต่สองเมตรไปจนถึงสิบเมตร
มีอายุยืนยาวเป็นร้อยปี

และสร้างรายได้ให้คนอยู่ร่วมกับป่า

เรียกได้ว่าอัศจรรย์ น้ำมันมะกอกนี่เป็นน้ำมัน มหัศจรรย์ของ
นะก็ปรากฏน้ำมันชานี่ทางตะวันออกเราก็มีเหมือนกัน
มีคุณภาพน่ามหัศจรรย์มาก สรุปว่าดีกว่าด้วยซ้ำไป นะครับ มีโอเมก้าถึง สาม ตัวคือ สาม หก เก้า ซึ่งแต่ละตัวแต่ละตัวนั้นก็จะ
มีคุณสมบัตินะครับบำรุงสมองบำรุงร่างกายบำรุงหัวใจ นะครับมี uric acid อะไรต่ออะไร

และผัดเห็ดเข็มทองสูตรพระราชทาน
ในงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดชาพัด
นั่นคงเป็นเครื่องการันตีถึงคุณประโยชน์
และความอเนกประสงค์ของน้ำมันเมล็ดชาได้เป็นอย่างดี
ก็อยากจะอัญเชิญคำ
รับสั่งของสมเด็จพระเทพรับสั่งผมว่า
ใช้ตั้งแต่ศีรษะจนกระทั่งถึงถึงปลายเท้าเลย
ว่างั้นเถอะ ใช้ใส่ศีรษะนวดผมก็ได้นะครับ
ใช้ทาตัวก็ได้นวดตัวก็ได้
แล้วก็ต่อจนจะใช้บริโภคก็ได้นะครับ
ใช้เป็นน้ำมันสลัด อะไรต่ออะไรต่างๆ
เป็นน้ำมันอเนกประสงค์เลย
เมล็ดชาที่สาธารณรัฐประชาชนจีนมอบให้ประเทศไทย
นำไปสู่ชาน้ำมันต้นแรกบนพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง
พื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงราย
จนก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสอง มีต้นชาน้ำมันมากกว่า เก้าแสนห้าหมื่น ต้น
เมล็ดชาน้ำมันถูกส่งเข้าสกัดด้วยวิธีหีบเย็น
เพราะฉะนั้นไม่ใช้สารเคมีหรือความร้อนแน่นอน
ทำให้คงคุณค่าของสารอาหารไว้อย่างครบถ้วน
บรรจุในขวดแก้วใสมีความสะอาดทำขึ้นเป็นพิเศษขนาดพอดีมือ
ผลผลิตจากแนวพระราชดำรินี้ปลูกบนพื้นแผ่นดินไทย
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ
และเป็นทางเลือกสำหรับคนไทยที่รักสุขภาพทุกคน
น้ำมันมะกอกเราต้องซื้อ เราต้องนำเข้า แต่นี่ปลูกเป็นแผ่นดินไทยเอง
เพราะฉะนั้นมันมีแต่ได้กับได้เนี่ยนะครับ
เวลานี้คนเริ่มรู้จักแล้วแล้วก็เริ่มมามาหาบริโภคกันอะไรกัน
แล้วก็เราก็จำหน่ายกันในราคาที่ถูกกว่าน้ำมันมะกอกด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคือความมหัศจรรย์ของ ของของการค้นหาของ มูลนิธิชัยพัฒนาในพระองค์นะแต่
แล้วพระองค์ก็พยายามจะหาอะไรต่ออะไรที่มันมีคำตอบ
และคำตอบนั้นคือคำตอบให้กับแผ่นดินคำตอบให้กับประชาชน